ทำให้หลายคนตอนนี้ต้องเฝ้าดูแลตัวเอง

ต้องมี นะฮะ รวมถึงมีจิตอาสาคนหนึ่งคือ เคเยาวราชเขาไปฉีดพ่น เขาบอกว่าเป็น ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ ต้อง มี ค่ะ อ่าอ่าอันนี้เห็นเห็นคลิปแล้ว ค่ะ
คนมาต่อเป็นคิวเลยนะฮะในการที่จะเขาเรียกว่ามารับการฉีดพ่นจากเขาเรื่องนี้เดี๋ยวมีอัปเดตให้ฟังด้วยว่าตกลงแล้วน้ำยาที่เขาเอามาฉีดพ่นเนี่ยมันคืออะไร

เป็นข้อมูลสำคัญด้วยนะคะ ใช่นะฮะ
แต่ว่าก่อนอื่นเราไปดูที่นายกรัฐมนตรีกันก่อน
เมื่อวานไปตรวจเยี่ยมการทำหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ เป็นกำลังใจ
ไปให้กำลังใจไปเต้นกับเขาด้วย

ให้กำลังใจด้วยนะฮะแล้วก็มอบยาเฟวิลาเวีย
ที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยให้กับทีมแพทย์ด้วย
แต่ก็มีความสงสัยว่าทำไมนายยกรัฐมนตรีเนี่ยตัวเย็นๆจัง
ต้องตรวจวัดไข้นะเพราะว่าเข้าพื้นที่โรงพยาบาล

ครับนี่เป็นภาพที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เดินทางไปถึงโรงพยาบาลราชวิถีบริเวณทางเข้า
ซึ่งมีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ
ซึ่งระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเดินเข้ามาที่บริเวณเครื่องตรวจ

วัดอุณหภูมิของนายกรัฐมนตรีได้เพียง ยี่สิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส

ซึ่งแน่นอนอุณหภูมิต่ำกว่าคนปกติทั่วไป
อุณหภูมิคนทั่วไปสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสถูกต้องไหม

นี่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และเป็นคำถามว่า
ทำไมนายกรัฐมนตรีตัวเย็นผิดปกติจัง
บ้างก็วิจารณ์ไปต่างนานาสนุกปากว่า
ท่านนายกเป็นคนเลือดเย็นหรือเปล่า
เพราะปกติคนเราอย่างที่บอกไปอุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก

ก็ไปตรวจสอบกันแล้วก็เป็นความคาดเคลื่อนนะฮะ
จากการตรวจสอบเครื่องดังกล่าวทราบว่าเป็นเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ
แต่ช่วงเวลาขณะนั้นเครื่องมันไปจับอุณหภูมิของห้อง
ที่เปิดแอร์อยู่ อุณหภูมิภายในห้องเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส
แล้วก็เครื่องมันยังไม่ได้ล็อกไปที่การตรวจสอบอุณหภูมิร่างกาย
ดังนั้นเมื่อนายกรัฐมนตรีเดินผ่านเข้ามา
เครื่องมันก็เลยไม่ได้วัดอุณหภูมิร่างกายของนายยกรัฐมนตรี
ทีนี้ครับก็ต้องมาวัดกันใหม่
นะฮะก็สักประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา นะฮะ
คุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวที่เมื่อวานนี้
เรื่องของเจ้าเครื่องนี้ คนก็เลยไปอย่างนี้คุณวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ขนาดโรงพยาบาล เครื่องยังตรวจได้แบบนี้ มันได้มาตรฐานจริงหรือเปล่า กำลังจะพูด
หรือว่าเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อยในช่วงที่นายก

นิดเดียวหรือเปล่านิดเดียวเหรอ แต่เป็นจังหวะที่นายกไปตรวจโรงพยาบาลนะ
คุณผู้ชมฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ
เรื่องของเครื่องตรวจก็ว่ากันไปเจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงเรียบร้อยแล้ว
พอผ่านเข้ามาแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่านายกก็มาเต้น
เพลงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่ดีก็เต้นไปด้วย
โอ้โห รัฐมนตรีคนอื่นคุณหมอคุณหมอเนี่ยเต้นใหญ่เลยนะฮะ
ส่วนอีกช่วงหนึ่งนะครับก็ระหว่างที่นายกไปเยี่ยมการคัดกรองผู้ป่วย
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาบ่ายสามพอดี
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็จะให้บุคลากรรวมถึงคนไข้
ได้ร่วมเต้นออกกำลังกายบริหารห่างไกลโรคไปด้วย
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เต้นไปกับเขาด้วยนะฮะ
นายกบอกว่าสถานการณ์ในไทยยังถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
แม้จะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นแต่ละวันแต่ยังสามารถควบคุมได้
ยังไม่เข้าสู่ระยะที่สาม
ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่ม
อันนี้นายกบอกว่าแม้ยังไม่เข้าสู่ระยะที่สาม
เรายังเป็นเรื่องของการประบาดในระยะที่สองในประเทศอยู่
แต่ยังไงก็ตามขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่ม
หรือการใช้แก้วน้ำแก้วเดียวกันหรือการสูบบุหรี่มวลเดียวกัน
ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเพราะมีตัวอย่างอยู่แล้ว สิบเอ็ด คนล่าสุด
ส่วนผู้ที่อยู่ระหว่างการกักตัว
นายกย้ำว่ารัฐบาลมีมาตรการและกฎหมายที่ออกมาแล้ว
ให้เจ้าหน้าที่ติดตามผู้ที่ถูกกักตัวที่บ้าน
ให้รายงานตัวทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของ การเฝ้าระวังและการเบิกจ่ายค่าเสี่ยงภัย
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่
ล่าสุดกรมบัญชีกลางอนุมัติข้อตกลง
การเบิกจ่ายค่าเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรเหล่านี้แล้ว
ในการเฝ้าระวังสอบสวนป้องกันควบคุมและรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
โดยแพทย์ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุข
โดยงานนอกสังกัดกระทรวงสถานพยาบาลและท้องถิ่น
จะได้ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยผลัดละ หนึ่งร้อยห้า ขออภัยผลัดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ส่วนพยาบาลนักวิชาการด้านสาธารณสุข
เจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ และก็เจ้าหน้าที่อื่นๆ
ก็ได้ค่าเสี่ยงภัยผัดละ หนึ่งพัน บาทต่อคน
โดยหนึ่งผลัดปฏิบัติหน้าที่ไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ซึ่งก็จะสามารถเบิกได้ตั้งแต่การปฏิบัติหน้าที่
ในเดือนมกราคมปีหกสามเป็นต้นนะครับ